ภาพของคนไม่พร้อมก็อย่าไปขับ
เมาก็อย่าไปขับเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้
พอเมาปุ๊บไปปาดเขาลงมาไปทะเลาะกับเขาด่าเขา
แล้วก็ไปต่อยเขาด้วยไปดูคลิปมีคนถ่ายไว้ได้ครับ

คนเสื้อฟ้าบอกเมาแน่นอนเมาแน่นอนได้กลิ่น

คือคนเสื้อฟ้าเขาขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ

เพราะไปชนกับรถอีกคันหนึ่งก็เลยลงมาพูดคุยกันนะฮะ

ผู้หญิงที่มาด้วยคอยห้ามปรามหนูขอโทษนะพี่พยายามขอโทษ
แต่ว่าคนขับรถเบนท์ที่มาด้วยก็ไม่ยอมลดลาวาสอกนะ
ฝ่ายรถจักรยานยนต์พยายามโทรแจ้งตำรวจ
แล้วบอกให้คนขับรถเบ้นรอก่อนนะเดี๋ยวแจ้งตำรวจแป๊บนึงรอก่อนนะ
เหมือนจะแน่คุณผู้ชมสักพักหนึ่งขับรถหนีไปเลยครับ

หนีไปเลยฮะนะฮะเร่งเครื่องหนีออกไปอย่างรวดเร็วไม่รอตำรวจด้วย
นี้จากการไปสอบถามนายธันวาวงสุรินอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาบอกว่า

ขับมาตามถนนเส้นงามวงวานจู่รถเบ้นคันนี้ปาดหน้าเขา

คล้ายเหมือนจะจงใจจะให้ชนอะไรแบบนี้นะฮะ
ถึงสองครั้งสองคราแล้วก็ขับหนีไป
สุดท้ายตัดสินใจขี่รถตามนี่อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถของรถอีกคันหนึ่งที่ขับตามไป
เขาก็ขี่ไล่ตามไปไล่ตามไปจนไปถึงทางลงอุโมงทางลอดเกษตร
แล้วก็มีการปาดหน้ากันอีกครั้งสุดท้ายก็ลงไปเคลียร์กัน
เถียงกันชกต่อยกันตัวเขาก็บาดเจ็บที่หูด้วยฟกช้ำตามใบหน้า
แล้วก็มีบาดแผลด้วยนะยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ได้ขับรถไปปาดรถเบนท์ก่อน
แต่เบ้นมาปาดเขาก่อนไปฟังเสียงเขาเลยครับ เขาลงมาเขามาหาเรื่องอะพี่หาเรื่องเลยอะ แล้วเขามีชกต่อยกันด้วย ใช่ครับเขามาต่อยผมผมก็ไม่ยอมพี่ผมก็วัยรุ่นนะ มีพี่พี่ทหารที่
จากอากาศเขาเข้ามาช่วยพี่เออเข้ามาคุยเข้ามาคุยดีเลยพูดพูดกับคนพี่คนขับผู้ชายว่าเออ เนี่ยพี่เขาใจเย็นๆคุยกันก่อนเขาก็พี่คนขับผู้ชายเขาก็แบบทำไมกูทะเลาะกับแฟนอะไรแบบนี้พี่แต่คือเขาทะเลาะกับแฟนมันมาเกี่ยวอะไรกับการขับรถแบบนี้พี่ นี่ฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะตัว คนขับรถเบนซ์เองเนี่ย หลังจากที่ เขาลอดทางแยกเกษตรไปแล้วเนี่ยนะฮะ เขาลงมาเขามาหาเรื่องอะ พี่ หาเรื่องเลยอะ
พยายามจะขับหนีไปยังแถวถนนพหลโยธินฮะแล้วก็พอขับหนีไปหนีไปก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งที่บริเวณปากซอยพหลโยธินสี่สิบด้วย
นะก็มีคุณนัทพงศ์เนี่ยเป็นคนขี่รถอายุ ยี่สิบหก ปีก็บาดเจ็บอีกคนหนึ่งเพราะว่ารถเนี่ยชนกันแล้วก็ถลายไปไกลกว่าสักประมาณสิบเมตรนะฮะ
แต่ว่าคนขับรถเบนท์เองก็ยังหลบหนีไม่ยอมลงไปดูอีกนะฮะล่าสุดเนี่ยผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
ทั้งจากการโดนต่อยทั้งการโดนชนเนี่ยไปแจ้งความที่สนบางเขนแล้วก็เป็นรถบิ๊กไบค์ด้วยนะฮะ
และตอนนี้กำลังให้ตำรวจติดตามตัวคนขับรถเบนท์มาดำเนินคดีเพราะว่าคลิปมันก็ชัดเจน
เห็นทั้งใบหน้าทั้งพฤติกรรมทั้งสีทั้งทะเบียนรถชัดเจน
ถ้าสั่งเมาแล้วเห็นข่าวแล้วติดต่อไปยังตำรวจด้วยนะครับ